ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
มาช่วยคุณผู้ชมในการจุดประกายความคิด
เพราะว่าบางคนคิดว่าเราเองฉันเองทำงานหนัก

วันนี้มาดูกันว่าวิธีการสร้างถังเงินของคนที่เขาร่ำรวยเนี่ย

เราจะได้นำไปทำแล้วก็รวยบ้างนะครับ
วันนี้ผมอยู่กับคุณภาววิทย์แล้วนะครับสวัสดีครับ

ผมว่าหลายคนคิดเหมือนกันว่าทุกวันนี้โอ้โหเหนื่อยเหลือเกิน
ทำงานหนักเหลือเกินไม่รวยสักทีทำยังไงครับ
มันผิดวิธีมันผิดวิธีเออ

ใช่ใช่ใช่ ว่าจะเพิ่มเพิ่มความมั่งคั่งยังไง

เรื่องเงินทองเนี่ยผมว่ามันเหมือนน้ำอยู่รอบตัว อืมครับ
คือสังเกตไหมน้ำมีรอบตัว ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมีเงินทองก็อยู่รอบตัว

ไม่อย่างมุดน้ำน้ำตกลงมาเนี่ยฝนตกลงมา
ถามว่าเฮ้ยเรามันก็เหมือนเงินเงิน

หรือฝนตกลงมาเนี่ยเอามือไปลอง

แล้วปัญหาคือเอามือไปลองเนี่ยสุดท้ายมันรั่วออกหมด

เขามีถังใหญ่ด้วยเขามีถังด้วย

ทำไมฉันแบบทำงานหนักก็เหมือนคุณ
คุณเอาตัวคุณเข้าไปโอ้โหเนี่ยฝนมาแล้ววิ่งเข้าไป
รับยังไงก็มันก็ได้เท่าที่จะ

เฮ้ยไม่ต้องรีบ เขาสร้างถังก่อน ครับ

ในการเก็บดังนั้นคนละวิธีเลยนะ
คนหนึ่งวิ่งหาเงินอีกคนนึงไม่ได้วิ่งหาเงิน

ในการเก็บเงินก่อน ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ

โอ้โหสู้แหลกเลยเพื่อได้เงินตรง
แต่ประเด็นคือมองคนละอย่าง

คำถามคือหลายคนถามอะไรคือภาชนะ

เป็นอย่างนี้ ภาชนะเนี่ยมันเหมือนธุรกิจ

เอาไปหาเงินปั๊บเอาไปหาใช้ตัวเราเลยนะ

ก็เท่าที่บอกอะมือเราสองสองข้าง
แต่ถ้าเกิดภาชนะเนี่ยมันคือการสร้างธุรกิจ

คือเอาเอาเรื่องง่ายสุดเรื่องการลงทุนเนี่ย

ไม่ได้ลงทุนเข้ามาแค่เก็งกำไร

มีบัญชีเงินฝากอยู่ แปดสิบแปด ล้านบัญชีนะครับ

แล้วใน หนึ่งจุดสี่ ล้านเนี่ยเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย

มีภาชนะไว้รองน้ำนะ

คำถามคือแล้วเมื่อไหร่น้ำมันจะเต็มอะ

คนบอกโอ้โหงั้นเมื่อไหร่จะรวยอะ
ผมบอกปล่อยให้มันให้มันเพิ่มของมันเอง

มันจะขยายขึ้นเรื่อยๆ ขยายขึ้นเรื่อยๆ

ไม่มีภาชนะหาเท่าไหร่หาคนหาเงินเก่งไม่รวยเยอะแยะ
ถูกไหมหาเงินมารั่วหมดออกมาใช้ไปออกมาใช้ไป
แต่คนรวยอาจจะหาไม่ได้มากหรืออาจจะหาได้เท่ากัน
แต่ประเด็นคือพอเขาได้มาแล้วเขาเก็บไปในภาชนะแล้วให้มันโตขึ้น
หลายคนบอกเก็บเป็นเงินสดได้ไหมเงินสดมันมันไม่ใช่สิ่งที่โตขึ้น

เงินสดมีแต่ลดลง ผมเทียบเงินสดเสมือนเหมือนน้ำแข็งเสมอ
คือวางไว้เฉยมันละลาย มูลค่ามันหายไปเรื่อยๆตามกาลเวลา อ่า
ครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยเราเราจะต้องเข้าใจกันว่าอ๋อกลไกของเงินมันเป็นอย่างนี้
ถ้าเก็บเงินสดเก็บเท่าไหร่มันก็ไม่รวยเพราะเก็บแล้วมันรั่วหมดละลายหมด
มันไม่เพิ่ม แต่ถ้าเก็บเป็นสินทรัพย์เก็บเป็นสินทรัพย์อย่างที่บอกเก็บเป็นหุ้นเนี่ยมันโตขึ้นเรื่อย
เฉลี่ยก็คือปีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเราย้ำกันประจำอยู่แล้วนะว่าลงทุนในหุ้นเนี่ยมันโตเนี่ยโอ้โหต่ำก็สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ

แล้วต้องทิ้งยาวไงพอทิ้งสั้นปัญหาคือมันแกว่งเยอะ
พอแกว่งเยอะเราเราไปเหมือนแบบแทนที่เราจะไปลงทุนสร้างพอร์ตให้มัน
โตเนี่ยไม่ใช่ไงเราซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปมันผิดจังหวะ ฮะทีนี้

ชนะ หลายคนแพ้นะบอกมีตังค์เปิดบัญชีปั๊บเดี๋ยวรวยเลยบอกไม่ใช่ อืม
จะสร้างถังต้องใช้ความรู้ในการสร้าง

เพราะหลายคนบอกเฮ้ยเข้าตลาดมาซื้อมาขายไป

คุณเข้าใจยังว่ามันคนที่รวยที่สุดเขาถือ

ไม่งั้นหลายคนเข้ามาราคาขึ้นลงเดี๋ยว

อย่างที่เราคุยกันตลาดหุ้นวันหนึ่งขึ้นบวก ห้า
ผมบอกคุณจะไปสนตรงนั้นทำไม
คุณมาสนดีกว่าว่าไอ้พอร์ตที่คุณสร้างเข้ามา

ต้องกลับมาปรับดูว่าวันนี้เรามีถังหรือยัง

โอ้โหมัวแต่ไปวิ่งหาเงินนึกว่าหาแล้วมันจะ มันจะ ครับ

ดังนั้นสำคัญคือก่อน

เฮ้ยเรามีที่ภาชนะในการเก็บหรือยัง

ก็เหมือนจะมีถังเอาไว้แล้วก็เก็บเงิน
ถ้ามีแล้วมันจะรวยแน่นอนใช่ไหม

เอาก็เราเห็นทุกคือปัญหาวันนี้อย่างที่บอกเนี่ย
เวลาเราเราใช้ตัวเราในการไปหาเงินเนี่ย
ปัญหาคือเราก็คือใช้ตัวเราอะ ครับ
แต่ถ้าเราสร้างภาชนะเนี่ยมันเริ่มไม่ใช่ตัวเราแล้ว อืม
อย่างสังเกตคือถามว่าทำไมคนคนที่เขารวยเนี่ยพอ

เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเขาในการหาเงิน
คือเขาเอาเงินเงินมาแล้วเอาเงินไปสร้าง
ก็เรียกเมื่อสร้างให้เขามีความมั่นคงในชีวิตต่อ
เพราะความมั่นคงไม่อยู่ที่เงินก้อนนะ
หลายคนนึกว่ามี สิบ ล้านแล้วมั่นคง
ไม่ใช่ มี สิบ ล้านเนี่ยคุณเครียดมันละลาย

แต่ถ้าเกิดมี สิบ ล้านในพอร์ตการลงทุนต่างกัน
สมมติผมมี สิบ ล้านในหุ้น หุ้นมันโตไปเรื่อย ครับ อืม
ประเด็นคือแบบเมื่อไหร่รวยมันโตไปเรื่อยแล้วมันมันรวยไปเรื่อยไง
แล้วคำถามคือแล้วทำไมต้องฆ่ามันทำไมต้องขายมัน

เราเรามานึกว่าเฮ้ยเงินเร็วดีที่สุด

ตรงที่มันถามว่าอิสรภาพทางการเงิน

สุดท้ายแล้วมันโตขึ้นน้ำมันเต็มถัง
แล้วมันก็ไหลล้นออกมาให้เราไปเรื่อย

คุณผู้ชมครับเริ่มวันนี้ครับคุณผู้ชมสร้างถังใส่เงินให้กับตัวเอง
ภาชนะก็คือในการลงทุนกับหุ้น
เปิดพอร์ตง่ายคุณผู้ชมเริ่มวันนี้ก็ได้

คุณผู้ชมจะมีเงินปันผลมาแบบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอน

เช้าวันนี้ครับขอบคุณคุณภาววิกลิ่นประทุม
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงที่
มาให้ข้อมูลกันนะครับในการสร้างถังใส่เงินนั่นเองนะครับ